นาฬิกายี่สิบสี่นาทีแล้วครับกลับมาติดตามชมข่าวเช้าไทยรัฐ
ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนคือวันเสาร์
จนกระทั่งวันที่สองกรกฎาคมนักประดาน้ำชาวต่างชาติไปพบทั้งสิบสามชีวิตอย่างปลอดภัย
วันที่ แปด วันที่ เก้า วันที่ สิบ นะครับมีการนำ สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจนกระทั่งถึงวันนี้ครับสิบแปดกรกฎาคม
ไม่น่าเชื่อนะสุขภาพร่างกายของทีมหมูป่าฟื้นเร็วมาก
ใช่คือดิฉันเชื่อว่าที่สุขภาพร่างกายฟื้นเร็วเป็นเพราะว่าสุขภาพใจที่ดี
คือจริงน้องเขามีสุขภาพใจที่ดีตั้งแต่อยู่ในถ้ำแล้ว
เพราะมีเหมือนกับเป็นศูนย์รวมจิตใจอย่างโค้ชเอก
หมอภาคยังยอมรับเลยว่าโค้ชเอกเป็นศูนย์รวมจิตใจของเด็ก
ได้เป็นอย่างดีเป็นผู้เสียสละที่ไม่ต้องพูดอะไร
อันนี้เป็นคำเปิดเผยของหมอภาคนะฮะหมอภาคหน่วยซิลที่เข้าไปช่วยเหลือ
แต่ทีนี้เรามาดูครับน้องพอร่างกายแข็งแรงดีแล้ว

เพราะว่าถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งในสามภารกิจที่สำคัญ
ตั้งแต่เข้าไปค้นหาเข้าไปกู้ชีพก็คือช่วยเหลือออกมา
แล้วก็สามก็คือภารกิจส่งกลับ
ส่งกลับก็คือไปใช้ชีวิตตามปกติ
วันนี้เดี๋ยวน้องได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดเผยนะครับว่า
เย็นวันนี้น้องจะได้พบกับสื่อมวลชน
และเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนซักถาม

คือทางผู้ปกครองเองก็ไม่อยากจะให้สื่อมวลชน

แล้วความรู้สึกเก่ามันจะเป็นการตอกย้ำกลับ
ใช่ฮะกลัวเป็นความรู้สึกด้านจิตใจระลอกสอง
ดังนั้นสัมภาษณ์กันในเย็นนี้เลยดีกว่า
แต่ว่าคำถามต่างนานาเนี่ย

ให้ตรวจสอบให้คัดกรองกันก่อนนะครับ

จากทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ช่วงเย็นวันนี้สิบแปดกรกฎาคม
ทางโรงพยาบาลอนุญาตให้ทีมนักฟุตบอล
หมูป่าอาคาเดมี่แม่สายทั้งสิบสามคนกลับบ้านได้
หลังจากการแถลงข่าวสรุปการรักษา

ผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับ
ส่วนเรื่องของการดูแลเด็กต่อไปในระยะแรก
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคง

แล้วก็คุณหมอจากโรงพยาบาลแม่สาย
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่
จะดูแลสุขภาพกายและจิตใจของน้องต่อ
หลังจากกลับไปอยู่ที่บ้านและไปโรงเรียนนะครับ
โดยปกติแล้วจะมีกฎหมายคุ้มครองเด็กอยู่แล้ว
ในเรื่องการไม่รบกวนหรือกระทำการใด
ที่จะกระทบกระเทือนต่อจิตใจ
แต่ในเรื่องนี้จะเป็นการขอร้องสื่อ

คงไม่ใช่เรื่องประกาศบังคับใช้กฎหมายนะครับ

โดยนายอำเภอเป็นประธานคอยดูแลคอยติดตาม
กว่าเด็กจะปรับตัวใช้ชีวิตปกติได้นะครับ
และให้คำปรึกษาเพื่อป้องกันการคุกคาม
และการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
และได้ให้คำแนะนำกับผู้ปกครองของทีมหมูป่า
บอกว่าถ้าหากมีการเสนอผลประโยชน์ใด
ให้มาปรึกษากับคณะกรรมการหรือว่าผู้รู้ด้านต่างก่อน
การจะทำสัญญาหรือข้อตกลงอะไรนั้น

ให้คณะกรรมการช่วยกันกันกรองนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกแสวงหาผลประโยชน์

อันนี้คือเรื่องของการดูแลหลังจากกลับบ้านแล้วนะครับ

เชื่อว่าประชาชนก็อยากถามน้องเยอะเลย
แต่ว่าก็ต้องมีการคัดกรองคำถามก่อน
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเย็นนี้เนี่ย

มาหกโมงเย็นถึงหกโมงยี่สิบประมาณนี้ใช่ไหม

แต่ว่าคราวนี้การแถลงข่าวที่เป็นการแถลงข่าว

จะมีการแถลงน่าจะใช้เวลาประมาณทักสี่สิบห้านาที
แล้วก็จะถ่ายทอดในช่วงของรายการเดินหน้าประเทศไทยก็คือเริ่ม

ซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็ขอความร่วมมือสื่อมวลชนนะ
บอกว่าสื่อมวลชนที่จะต้องสอบถาม

ศูนย์ปฏิบัติการประชาสัมพันธ์ของถ้ำหลวงเขานะครับ
เปิดมาตั้งแต่ช่วงของภารกิจแรกแล้วนะครับ
ให้นักจิตวิทยาเขาคัดกรองคำถามต่างเพื่อความเหมาะสม
เพราะว่าตรงนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็ยังต้องระมัดระวัง
เรื่องของคำถามที่มันอาจจะไปกระทบกับจิตใจน้อง
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะปิดรับละคำถามใช่ไหม
ก็ยังมีสื่อมวลชนส่งคำถามไปเท่าที่ผ่านมา
ส่งไปเป็นร้อยข้อไม่ว่าจะเป็นสื่อไทยสื่อต่างชาติส่วนใหญ่

สื่อไทยและสื่อต่างชาติมีคำถามที่อยากรู้มากที่สุด
นั่นคือการใช้ชีวิตในถ้ำว่าผ่านความยากลำบากและมีชีวิตรอดได้อย่างไร
ดำรงชีวิตอย่างไรเมื่อขาดอาหารก่อนจะถูกนำออกมาจากถ้ำ
เตรียมตัวอย่างไรและจัดลำดับกันอย่างไร
รวมถึงรู้สึกยังไงกับวิธีการที่ได้รับการแนะนำมา
คือเวลาเขาสอนหรืออะไรอย่างนี้น้องรู้สึกยังไง ใช่ ต่างอะไรอย่างเงี้ยนะ
น้องกลัวไหมมั่นใจแค่ไหนกับวิธีการที่ได้รับการช่วยเหลือ
แล้วก็ถามไปถึงว่าตอนนำออกมาเนี่ยน้องรู้สึกตัวไหม
หรือว่าถ้าเกิดน้องรู้สึกตัวเนี่ยน้องรู้สึกยังไงด้วยนะคะ นะครับ
ที่ทั่วโลกได้จับตามองแต่ละวันของการสูญหายของทีมหมูป่า
ต้องการสื่อสารถึงทุกคนนั้นที่ติดตามเรื่องราวอย่างไรบ้าง
และทีมหมูป่าได้เรียนรู้การทำสมาธิในถ้ำช่วยประสบการณ์ครั้งนี้อย่างไร
บี บี ซี เนี่ยอยากให้เล่าถึงช่วงเวลาที่พบกับทีมประดาน้ำอังกฤษครั้งแรกได้พูดภาษาอังกฤษด้วย
และประเด็นที่ทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศสนใจมากที่สุดก็คือ
น้องไปติดอยู่ในถ้ำได้อย่างไร
และทำไมถึงเลือกที่จะหนีน้ำไปทางซ้ายหรือไปทางทิศใต้หรือไปทางเนินนมสาว
และลึกเข้าไปในถ้ำแทนและเป็นทางตันด้วย

คุณผู้ชมที่ดูข่าวดูข่าวเช้าไทยรัฐอยู่ตอนนี้
มีคำถามอะไรไหมที่อยากจะถามอันนี้ส่งไลน์มาบอกได้นะคะ
เพื่อมันอาจจะตรงกับคำถามของสื่อที่เขาตั้งใจถามมา
แล้วก็ส่งคำถามนี้ไปยังกลุ่มไลน์แล้วเดี๋ยวรอฟังไง
ใช่ฮะคำถามเหล่านี้เขามีข้อบังคับเหมือนกันว่า
ให้ส่งไลน์ไปที่กลุ่มไลน์เขาตั้งแต่เมื่อวานและก่อนห้าโมงเย็น
เพราะว่านักจิตวิทยาจะรีบคัดกรอง
แล้วก็จะเปิดโอกาสให้มีการถามน้องทั้งสิบสามคน
ด้วยคำถามที่คัดกรองไว้แล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของอาการของทีมหมูป่า
เมื่อวานนี้คุณหมอให้ข้อมูลนะครับว่าทีมหมูป่าได้รับยาปฏิชีวนะครบแล้วทุกคน
ทั่วไปทุกคนดีขึ้นตามลำดับครับ
โดยนายแพทย์ชัยเวทธนภัยศาลผู้มนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
บอกว่าทั้งสิบสามคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีขึ้น
ชั่งน้ำหนักปรากฏว่ามีบางคนน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น
เฉลี่ย สองถึงสาม กิโลกรัมนะครับ

ซึ่งเป็นแหล่งข่าวทางด้านของผู้ปกครองนะ

ก็แข็งแรงดีแล้วแต่ก็ยังคงห่วงเรื่องของสภาพจิตใจของเด็กอยู่
ถ้าได้กลับบ้านกันไปแล้วผู้ปกครองก็อยากจะร้องขอสื่อมวลชน
หรือว่ารายการต่างหรือว่าใครก็ตาม
ที่อยากจะมาพูดคุยกับน้องอยากจะมาสัมภาษณ์น้อง
ขอให้งดนะครับขอให้อย่าคืออย่ามาสัมภาษณ์ที่บ้านอะไรอย่างนี้
เพราะว่าจะเป็นการกระทบกระเทือนจิตใจ
ดังนั้นการเปิดให้ถามในวันนี้น่าจะเป็นคำถามที่อาจจะสุดท้าย
ก่อนที่จะปล่อยให้น้องเขากลับไปใช้ชีวิตตามปกติด้วยนะครับ

แล้วก็เชื่อแหละว่าสื่อมวลชนเองก็ปฏิบัติตามคำร้องขอของทางครอบครัวด้วย
เพราะว่าเราก็รักน้องห่วงน้องเหมือนกันนะคะ